ไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ

ขับรถแท็กซี่อยู่ดีปรากฏว่าควักปืนออกมาขู่ชาวบ้าน
แบบนี้ทำยังไงล่ะคะโดนรุมประชาธรรมเละเลยทีเดียว
ขอดูหน่อยครับนี่ครับแท็กซี่พกปืนนะครับแท็กซี่พกปืนมาเนี่ยดูทะเบียนทะเบียน ทะเบียนครับผม เป็นอาสาสำโรงเหนือด้วยนะเฮ้ยไม่ต้องปิด ดูหน้ามัน หน่อยอย่าปิด เอ้ยกุญแจรถมาจากไหนมันปิดมันกุญแจรถมาไง จกแตกแน่ไม่ปิดแล้วลงอะ เออได้ไงวะ เอ้า เฮ้ย นี่เบอร์เอาลงธรรมดา เอ้าเอาดีครับไว้เอาดีครับไว้เอาลง ไป เอา ลงเอาเอา ไปเอาไปเอา ไปเอาไปเอาไป เอา ครับ ทำไม รอเอาลงไอ้แม่ มือปล่อย ไปไม่งั้นไม่งั้น
ก็เอาซะเลือดอาบหน้าผากเหมือนกันนะคะ

ชาวบ้านเขามาหยุดรถแท็กซี่คันนี้

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เซ็นเซอร์เยอะไปหน่อย

ตาร์ทเครื่องเพื่อหวังจะขับรถหนี
แต่ชาวบ้านไม่ยอมค่ะก็ยื้อยุดกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่ไม่ให้ปิดกระจก

แล้วก็ถ่ายคลิปโชว์ให้ดูด้วยว่านี่เป็นปืนที่ควักออกมาขู่ชาวบ้าน
จนกระทั่งสายตรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ในซอยจัดสรรมหาวงซอยเปรมฤทัย
รถแท็กซี่คันนี้เนี่ยนะคะคนขับก็คือนายอนุพลเศษจันทึก
เป็นสหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัครจำกัด
คือเขาไปขับรถเฉียวชนประชาชนที่นั่งอยู่ข้างทาง
แล้วก็พยายามที่จะหนีผู้เสียหายตามมาทันค่ะ
พอตามมาทันปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่คนนี้เนี่ย
ชักปืนออกมาขู่ซึ่งตรวจสอบแล้วเนี่ย
ปืนไม่ใช่ปืนจริงนะคะเป็นปืนบีบีกัน

ทั้งผู้เสียหายทั้งประชาชนในซอยพากันมารุมจับตัว
แล้วก็นี่แหละค่ะรุมประชาธรรมทำร้ายร่างกาย
อย่างที่เห็นตามใบหน้านะคะปูดบวมมีเลือดออกด้วย
แล้วก็ควบคุมตัวส่งเจ้าหน้าที่
ตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายของโชเฟอร์คนนี้
ก็ปรากฏว่ามีสารเสพติดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวพร้อมแจ้งข้อหา
ขับรถขณะเสพสารเสพติดและพกพาสิ่งเทียมอาวุธ
แล้วก็ส่งตัวดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ